พี่เป็นรอปภจริงเหรอ รอปภนี่ท่วมหัวฉายเดี่ยวบุกชิงทอง ครับ
ปภคือรักษาความปลอดภัย โอ้ โหพี่ทำเสียชื่อพี่ๆรอพอคนอื่นเลย เออ อืม
จะเอาทองห้าบาทแสนกว่าบาท
อ้า วเออ นั่นแหละครับไปแล้วนี่แหละเข้ามาโอ้แต่หุ่นก็ดูจะเป็นรปภได้

ดูกำยำ อ่าดูกำยำดูแข็งแรงอยู่ ไม่น่ากล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
คุณผู้ชมครับเสื้อขาวนี่แหละเสื้อขาวเนี่ยใส่ แว่นดำมาสวมหมวกแก๊ปมานะ
นี่ทำมาเลือกซื้อโอ้โหเลือกห้าบาทด้วย โอ้แล้วตอนใส่ไม่ถอดหมวกด้วย
ไม่ถอดไม่ถอดเนี่ยพอใส่เข้าไปได้ปั๊บแล้วก็ทำทีนะฮะ
ดูโทรศัพท์มือถือมั่งดูกระจกบ้าง
พนักงานเผลอเหรอเผลอเหรอ

นิเผลอฉันไปล่ะนี่ครับไปแล้ว
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
แปดนาฬิกาสิบสี่นาทีเจ็ดพฤศจิกายนที่ร้านทองแห่งหนึ่งนะครับ
อยู่ในห้างอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
คนร้ายได้สร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทไปมูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า บาท
หนีไปทางหน้าห้าง แต่วิ่งไปได้สองร้อยเมตรครับ
วิ่งไปได้สองร้อยเมตรถูกพนักงานห้ามแล้วพลเมืองดีจับเอาไว้ได้ฮะ
แต่ลูกค้าไม่น่าคิดสั้นแบบนี้เลยอะ

อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่หาดใหญ่สงขลาครับ
ก็สร้อยสร้อยอยู่ไหมสร้อยอยู่ยังสวมอยู่เลย
จอดทิ้งไว้ริมถนนหน้าห้างนี่นี่คันนี้คุณผู้ชมครับ
ตรวจสอบพบว่ามีการใช้เทปกาว
คุณผู้ชมช่วยดูน้ำแข็งดอมช่วยดูหน่อย
ทะเบียนเขาทะเบียนอะไร ฮะ อะไรอะ ห้าหนึ่งห้าแปดไหม ห้าดิ
เอาเอาทะเบียนอะไร
มันต้องเอาอะไรเมื่อกี้เลขอีกตัวหนึ่งมันประหลาดอะ

เลขห้านั่นแหละห้าหรือหกอะพี่

เลขเดิมเป็น ห้าหนึ่งห้าแปด
เป็นเขาเรียกอะไรนักสืบได้เลยนะ นี่คือตายังพอดีบ้างที่มองเห็นที่เหลือมองอะไรไม่เห็นแล้ว
เหรอโอเคโอเคนี่แหละครับนายมนตรีนะครับผู้ก่อเหตุก็บอกว่า